สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เชิญเลยครับเรื่องป้ายทะเบียนผมขอไม่ประสงค์ด้วยก่อน
แพงฮะแต่ว่าก็ดีครับ เพราะว่าถ้าได้เงินไปเนี่ย
เขาจะไปใส่ในกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
แต่ตอนนี้มันจะต่อยอดไปจากเลขสวยคือให้มีชื่อได้ด้วย

เรื่องการแก้ปัญหาในบ้านเรานั้นเนี่ย
ถ้ามันคาราคาซัง แล้วโยงใยกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สุดท้ายต้องให้ เรื่องถึงนายก
แล้วสุดท้ายต้องให้นายกสั่งครับ
เรื่องเบี้ยชะลา เบี้ยผู้สูงอายุ

ฉะนั้นใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่คงสบายใจได้
นายกสั่งชะลอฟ้องเรียกคืน
จี้ให้เร่งแก้ปัญหาเบี้ยคนชรา
ขอดูรายละเอียดที่นายกบอกเมื่อวานหน่อย
ใครที่เกี่ยวข้องอยู่จะได้สบายใจ
นายกบอกว่าทุกฝ่ายกำลังคุยกันว่าจะมีทางออกอย่างไร
ขอให้คุณตาคุณยายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ

ผมเข้าใจความรู้สึกของท่านดี

ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามระเบียบ
อย่างไรก็ดีทางออกมีอยู่แล้ว
โดยไม่มีใครต้องเดือดร้อน

แล้วไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปหาเงินมาใช้คืนหลวง
หรือจะต้องขึ้นศาล
ผมจะจัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยครับ
แฮชแท็กไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นี่ถอดรหัสคำพูดนายกคือ
ไม่ต้องหาเงินมาคืนหลวง

เรื่องนี้มันยุ่งหน่อยเพราะว่า
โยงใยอยู่กับหลายหน่วยงานในหลายกระทรวง
หนึ่งกระทรวงพัฒนาสังคม
กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเกี่ยวข้องเพราะว่า

เรื่องผู้สูงอายุในภาพรวม

องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบตอบจทั้งหลาย
ซึ่งอยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงมหาดไทย
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวข้องเพราะว่า

หน่วยงานที่สามคือกรมบัญชีกลางขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลัง
เขาเกี่ยวข้องเพราะเขาเป็นฝ่ายดูแลการเบิกจ่าย
เห็นไหมฮะสามหน่วยงานสามกระทรวงเข้ามาเกี่ยวข้อง

มันก็ต้องให้สามกระทรวงนี้เข้ามาประชุมหาทางออกร่วมกัน
ได้ผลยังไงแล้วเสนอนายก
ผลการประชุมจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องรอฟัง
แต่ว่าที่ต้องขีดเส้นใต้ให้หนักแน่น
ก็คือคำพูดของนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีพูดว่ายังไง
นี่เอาขึ้นจอให้ดูอีกทีนึง

ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปหาเงินมาใช้คืนหลวง
หรือต้องขึ้นศาลผมจะจัดการให้ทุกอย่างให้เรียบร้อย
อันนี้ก็ น่าจะแปลความได้ว่า ต้องไปแก้ระเบียบครับ

ไปแก้ระเบียบเพื่อให้คลี่คลายปัญหาในการเรียกคืน
ถ้าไม่แก้กฎหมายไม่แก้ระเบียบ
เจ้าหน้าที่ที่เขาไม่ไม่ไปเรียกคืนเขาก็จะมีความผิด

กฎหมายเขียนว่าต้องไปตามเรียกคืนมาเพราะผิดระเบียบ
ถ้าเขาทำเฉยเสียเดี๋ยวเขาก็เจอ การละเว้นปฏิบัติหน้าที่มาตราหนึ่งห้า
แต่ถ้าไปแก้เสียให้เรียบร้อย
ที่แล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องจ่ายเงินคืนไม่ต้องส่งฟ้องศาล
เขาจะได้ทำงานสะดวกขึ้น
ฉะนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้
ฝ่ายที่ไปทวงเงินหยุดทวงก่อนครับ
อย่าเพิ่งไปรบกวนอย่าเพิ่งไปทวง
ให้ระเบียบกฎหมายออกมาเสียก่อน
แล้วอย่าลืมว่าระเบียบกฎหมายที่ใช้กันมาเนี่ย

แล้วเราเริ่มมาใช้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สิบกว่าปีแล้วนะครับ

เวลาไปดูยอดเงินที่จะทวงคืนเนี่ย
โอ้โหตั้งหลายแสนเป็นแสน หลายหมื่นก็มี
คนแก่อายุเก้าสิบกว่าแล้วนอนติดเตียงรายได้อื่นก็ไม่มีแล้วเนี่ย
จะต้องไปหาเงินมาคืนหาจากไหนล่ะครับ

มันเป็นสภาพที่ทุลักทุเล
และไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ในประเทศนี้
แต่ว่าเมื่อกฎหมายเขียนไว้อย่างนั้น

เดี๋ยวเขาได้ข้อสรุปยังไง

ฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็จะได้สบายใจ
นี่เห็นไหมฮะว่าบ้านเราเนี่ย
เรื่องอะไรต่ออะไรที่มันโยงใยไปหลายกระทรวง

คือนายกเป็นคนสั่งการ
ถัดมาอีกประเด็นหนึ่ง
เมื่อวานนี้ที่นายกพลเอกประยุทธ์

หรือคนค่อนข้างจะมีตังค์ในอดีต
ที่ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนเอกชน

ในช่วงที่เรียนออนไลน์เนี่ย

ค่าไฟค่าแอร์ค่าอาหารกลางวันค่า
นมค่าอะไรต่างที่ให้นักเรียนเนี่ย

ไอ้ส่วนที่คุณเซฟไว้ได้ตั้งเยอะเนี่ย
เอามาชดเชยให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ได้ไหม
ที่เขาจะต้องมาเป็นพี่เลี้ยง

ได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการ
ส่งเสริมการศึกษาเอกชน

ให้ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว

อะไรที่เกินความจำเป็น

จะแจ้งให้ลดหรือคืนเงิน
ต่อผู้ปกครองครั้งต่อไป

เพราะการเรียนออนไลน์นั้น
อะไรที่ไม่ต้องใช้ก็ไม่ควรเก็บ
ค่าอาหารค่ารถค่าทัศนศึกษา
ค่าเรียนคอมพิวเตอร์ค่าอินเตอร์เน็ต
เห็นไหมฮะนายกก็รู้ปัญหาหมด
ฉะนั้นสชต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ครับ
ไปดู ว่า โรงเรียนเอกชนทั้งหลาย

เทอมหน้าพ่อแม่ผู้ปกครอง
เขาจะได้จ่ายน้อยลงน้อยลง
อ้าวไหนก็พูดเรื่องนี้แล้ว
นายกช่วยพิจารณา ข้อเรียกร้องของ
พ่อแม่ผู้ปกครองคนชั้นกลางอีกเรื่องนะครับ
ตอนนี้ทุกฝ่ายเดือดร้อนกันทั้งนั้น

คนมีเงินเดือนแพงในอดีต

เขาส่งไปเรียนโรงเรียนแพงหน่อย

โรงเรียนที่เรียนสองภาษาสามภาษา

วันหนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองเหล่านี้
เขาได้รับผลกระทบจากโควิด

ตอนนี้รายได้เหลือ

แล้วลูกที่เขาส่งเรียนหนังสือ

จะต้องย้ายลูกออกมาจากโรงเรียนเหล่านั้น

เป็นไปได้ไหมกระทรวงศึกษา

ขอผ่อนทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือน

เจ้าของสถานศึกษาก็ควรจะยอม

ก็จะมีคนย้ายลูก
ออกจากโรงเรียนไปเรียนโรงเรียนอีกแบบหนึ่ง

ควรจะหาทางออกร่วมกัน
โอบอุ้มกันเอื้ออาทรกัน

ไม่มีใครคาดคิดว่าวันหนึ่ง

ฝากนายกรัฐมนตรีไว้อีกเรื่องหนึ่งครับ